ส่วนวันงานพระเจ้าพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า

ในช่วงเช้าจะมีริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ริ้วขบวนด้วยกันก็คือริ้วขบวนที่หนึ่งที่สองและที่สามนะครับ
เป็นริ้วขบวนในการอัญเชิญพระบรมศพ
จากพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์มายังพระเมรุมาตร
มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นไปตามโบราณราชประเพณี
ในการถวายพระกิตยศสูงสุดแด่พระมหากษัตริย์

เชิญพระบรมศพจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ไปสู่พระเมรุมาตรตามโบราณราชประเพณี
อันเชิญด้วยขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
เพื่อเป็นการถวายพระเกียรติยศสูงสุด
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาถบพิตรจะเชิญพระโกศออกพระเมรุมาตรในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ขณะที่เชิญพระ
องลงจากพระแท่นสุวรรณเบญจดลนั้น ทหารปืนใหญ่ยิงปืนใหญ่ถวายพระเกียรตินาทีละหนึ่งนัดตลอดเวลา จนเมื่อเชิญพระบรมโกศ
ไปเทียบยังพระมหาพิชัยราชรส
ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
ราชวรมหาวิหารจึงหยุดยิง
และประกอบพระโกรธทองใหญ่เรียบร้อยแล้ว
จะเลื่อนพระบรมโกศเข้าพยานมาศสามลำคาญ
พระยานมาศที่มีคานหามขนาดใหญ่สามคานทำด้วยไม้จำหลักลวดลายลงรักปิดทอง
หลังจากเจ้าพนักงานภูษามาลาถวายบังคมแล้ว จะเชิญพระบรมโกศเคลื่อนออกจากพระบรมมหาราชวัง
ผ่านประตูศรีสุนทร ซึ่งเป็นประตูชั้นใน และประตูเทวาภิรมย์เข้าริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วที่หนึ่ง
หลังจากนั้นเจ้าพนักงานยกนพพดลมหาเศวตฉัตรคันดานกางกั้นพระโกศทองใหญ่
หลังจากนั้นผู้บอกขบวนรัวกลับเป็นสัญญาณให้เคลื่อนขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วที่หนึ่ง
เครื่องราชอิสริยพรแห่อันเชิญพระบรมโกศ
ตามสัญญาณกลองของวงดุริยางที่บันเลงเพลงมาร์ชธงชัยเฉลิมพล
มัชราชวรรลบ เพลงใกล้รุ่ง และยามเย็น
ซึ่งเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ เก้า ไปตามถนนมหาราช
เลี้ยวเข้าสู่ถนนท้ายวัง มุ่งไปยังพลับพลายกหน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร
บริเวณแยกท้ายวัง ตัดกับถนนสนามชัย โดยใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง
เทียบพระยานมาศสามลำคาญ ท้ายเกรินบันไดนาค พระมหาพิชัยราชรถ หมายเลข เก้า
ซึ่งเป็นราชรสทรงบุษบกทำด้วยไม้แกะสลักทั้งองค์ ลงรักปิดทอง ประดับกระจก
มีเกลื่อนลดหลั่นกันห้าชั้นที่จอดรออยู่บริเวณวงเวียนหน้าหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน
เพื่อยาตราขบวนแห่เชิญพระโกรธทองใหญ่
จากนั้นเชิญพระโกศทองใหญ่ขึ้นประดิษฐานบนบุษบกพระมหาพิชัยราชรส เจ้าพนักงานภูษาขึ้นประคอง
พนักงานฉุดชักถวายบังคมเมื่อพร้อมแล้วผู้บอกขบวนรัวกลับเพื่อเคลื่อนขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วที่สอง
จากหน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ไปสู่ท้องสนามหลวง
ปืนใหญ่เริ่มยิงนาทีละหนึ่งนัด
ในริ้วขบวนที่สองนี้จะมีกองทหารนำชาวพนักงานประโคม มโหระทึก สัง แตรงอน แตรฝรั่ง ปี่ กลองชนะ
เครื่องพระบรมราชอิสริยยศ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ กระบวนกองทหารตามพระประยุรญาตและข้าราชบริพาร
เข้าสู่ถนนราชดำเนินใน ผ่านหน้ากระทรวงกลาโหม ศาลหลักเมือง และศาลฎีกา
จากนั้นขบวนพระบรมราชอิสริยยศแห่เชิญพระโกศทองใหญ่
เลี้ยวเข้าสู่ถนนกลางท้องสนามหลวง โดยใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง
พระมหาพิชัยราชรสจะเคลื่อนไปหยุดตรงทางเข้าพระเมรุมาตร
เจ้าพนักงานเชิญเกลินบันไดนาคและเกยเข้าเทียบพระมหาพิชัยราชรถ
หลังจากนั้นจะเชิญราชรถปืนใหญ่ส่วนหลังเข้าเทียบเกยลา
เจ้าพนักงานภูสามาลาขึ้นนั่งท้ายเกลิน
เมื่อเทียบเกลือนกับพระมหาพิชัยราชรสเรียบร้อยแล้ว
ขณะเจ้าพนักงานภูสามาลาเชิญพระโกรธทองใหญ่ลงจากพระมหาพิชัยราชรถ
เพื่อประดิษฐานบนราชรสปืนใหญ่ส่วนหลัง
หลังจากนั้นเชิญพระโกรธทองใหญ่ที่ประดิษฐานบนราชรถปืนใหญ่ส่วนหลัง
ไปเชื่อมกับราชรถปืนใหญ่ส่วนหน้าที่จอดรออยู่บริเวณทางเข้ารั้วราชวัตร
เมื่อเสร็จแล้วจะเคลื่อนราชรถปืนใหญ่ทั้งสองส่วนไปเข้าริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วที่สาม
ที่บริเวณหน้าพระที่นั่งทรงธรรม
พร้อมแล้ว ผู้บอกขบวนให้สัญญาณรัวกลับ เพื่อเคลื่อนริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วที่สาม
เคลื่อนริ้วขบวนเวียนพระเมรุมาตรโดยอุตราวัด
ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วที่สามนี้จะประกอบด้วย
พระประยุรญาตและข้าราชบริพาร
เมื่อครบรอบที่สามรวมใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที
จะเชิญราชรถปืนใหญ่เทียบสะพานเกลือนบันไดนาคเพื่อเชิญพระบรมโกศขึ้นพระเมรุมาตร
วันเดียวกันในช่วงบ่ายเจ้าพนักงานเตรียมการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร
ที่จะเริ่มขึ้นในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
หลังจากนั้นเวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกาจะมีพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพจริง
และในเช้าวันรุ่งขึ้นจะมีพระราชพิธีเก็บพระบรมอัฐิ
และพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล